ดูเหตุการณ์ความวุ่นวายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ

เลือกลงมือในพื้นที่บริเวณจุดนี้ครับ

กราดยิงเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลความเรียบร้อย
บริเวณฐานปฏิบัติการตำรวจชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
และบริเวณสถานีรถไฟวัดช้างให้ครับ
พื้นที่หมู่ที่สองตำบลทุ่งพลา

มันจะมีรูโบที่เกิดขึ้นบนหลังคานั่นนะครับ
รอยกระสุนคือคนร้ายยิงจนหลังคากระจกแตก
มีรูกระสุนหกจุดนี่อีกหนึ่งรูครับ
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายนะครับ
อีกจุดหนึ่งรับแจ้งว่าคนร้ายสองคน
รอบยิงใส่สถานีรถไฟปัตตานีกว่าสิบนัด
แล้วก็หลบหนีไปนี่คือที่ปัตตานี
อีกหนึ่งจังหวัดครับยะลาครับ
คนร้ายรอบวางระเบิดรถไฟบริเวณหัวสะพานข้ามแม่น้ำ
ห่างจากสถานีรถไฟยะลาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ไปดูกันหน่อยความเสียหายที่เกิดขึ้น

บริเวณคั่วเอยอะไรเอยเนี่ยก็พังครับ
บ้านเรือนชาวบ้านก็โดนลูกหลงลองฟังชาวบ้านครับ
ตกใจหมดเลยนะครับ ยังไม่มีรายงานคนเจ็บหรือคนเสียชีวิตนะฮะ
อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือที่อำเภอรามัน

ในพื้นที่อำเภอรามันนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบแล้ว
ส่วนใหญ่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำ
จนถึงช่วงดึกเมื่อคืนนี้นะครับ

เมื่อวานนี้คนร้ายประมาณ สี่ถึงห้า คนบุกยิงและขว้างระเบิดไปป์บอม
ใส่ฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ สามสิบเอ็ด ครับ
อยู่หลังสถานีรถไฟเจาะไอร้อง
เห็นไหมฮะสามจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
เขาจะมาเลือกก่อเหตุที่สถานีรถไฟหรือใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้ประมาณห้านาทีจนคนร้ายล่าถอยครับ
มีสลักนิรภัยระเบิดไปป์บอมตกอยู่ด้วย
มีระเบิดไปป์บอมที่ยังไม่ระเบิดตกอยู่อีกหนึ่งลูกครับก็เก็บเป็นหลักฐาน
หน่วยเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ ยี่สิบเอ็ด
ลูกแรกเนี่ยพลาดเป้าตกที่บริเวณถนนหน้าฐาน
ลูกที่สองตกภายในฐานครับแต่โชคดีไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายนะฮะ
ลูกที่สามพลาดไปตกแถวๆนอกฐานอีก
แล้วนอกจากนี้นะครับก็ไปเจอ หลักฐานอื่นๆเพิ่มเติม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็เร่งล่าตัวคนร้าย
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มก่อเหตุความรุนแรงสร้างสถานการณ์ฮะ